มาดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกสะเทือนใจจุกอก
เพราะคนเป็นพ่อที่ป่วยเป็นอำมพลึกด้วย
ต้องพยายามตามหาลูกชายทั้งสองคนที่ส่งเสียลูกจนเรียนจบค่ะ
แล้วลูกไม่ยอมดูแล
ถึงขั้นบอกรอปภในหมู่บ้านบอกว่าอย่าให้ลุงเนี่ยเข้ามานะ

นี่แหละสุดท้ายคุณผู้ชมคะแล้วยังไงล่ะแล้วใครจะรับไปดูแล
มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยแล้วก็ลองฟังเสียงของคุณลุง
คนขับรถแท็กซี่คนนี้ที่พยายามตามหาลูกชายค่ะ อยากกลับมาอยู่กับลูกเนาะ คุณลุงแล้วถ้าลูกไม่รับเขาอะแบบนี้จะทำไงต่อ ไม่
คนเป็นพ่อตอนนี้จะทำยังไงได้มีแต่อัลบั้มรูปของลูกทั้งสองคน

บอกกับผู้สื่อข่าวว่าส่งเสียลูกชายทั้งสองคนเนี่ยเรียนจนจบ

แล้วนี่คือเป็นอัลบั้มที่อย่างที่บอกพ่อพกติดตัวตลอดอะ

แต่กลับลูกกลับไม่อยากเจอพ่อ

แต่ใจเนี่ยยังพกรูปแบบนี้เปิดดูกี่ครั้งก็ชื่นใจว่าลูกเนี่ยเรียนจบนะ
ขยันขันแข็งนะแต่พอมาฟังประโยคที่ได้ยินปุ๊บเนี่ย

แล้วสิ่งที่อยากจะหวังจะพึ่งพิงได้ยามสุดท้ายของชีวิตนะ

คุณพ่อท่านนี้คือนายธนพัฒน์นะคะเกียรติวราวุฒิวัยห้าสิบเก้าปีค่ะ

เพิ่งจะเป็นได้ไม่ถึงสองสัปดาห์นี่แหละค่ะ
ไปรักษาตัวที่พิษณุโลกมามีสิทธิ์ในการรักษาอยู่ที่นั่น

ตามหาลูกไม่เจอไงแต่พอจะรู้ว่าลูกอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แถวย่านบางบัวทองนนทบุรี

เหมาให้มาตามหาลูกชายคนเล็กที่นนทบุรี
หวังว่าลูกชายจะดูแลยามเจ็บป่วย
แต่อย่างที่บอกความหวังพังทลายนะคะ

แล้วคนขับรถที่พ่อพาพ่อมาเนี่ยพาพ่อไปที่อื่นแทน

เชิญตัวพ่อไปที่สพบางบัวทองด้วยซ้ำ

จนกระทั่งมาเจอกับผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละค่ะ
โดยนายวินัยวัดพานอายุสามสิบสองปีคนนี้เป็นใคร

พาลุงธนพัฒน์มาหาลูกนั่นแหละคุณ

ผมว่าออกมาจากพิศนุโลกตั้งแต่สองทุ่มเลยนะของวันอาทิตย์

แวะนอนที่ปั๊มน้ำมันกันมาก่อนด้วย
มาถึงทางเข้าหมู่หน้าหมู่บ้าน
ปรากฏรปภบอกว่าเอางี้ลุง

จนกระทั่งแปดโมงเช้า
ลูกชายของลุงขี่บิ๊กไบท์ออกมา
เจอกันแต่คำตอบที่ได้จากลูกชายของลุงเนี่ย
คนขับรถที่พาลุงมาอึ้งเหมือนกันค่ะ

ลูกเขาขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับจะไปทำงานนะครับ
ขี่ออกมาพอดีก็เจอกันก็ถามเขาว่า

เอาพ่อมาให้เอาพ่อมาส่งพ่ออยากมาหา

ผมทำงานผมจะทำงานแค่นั้นครับ

แล้วก็เขาก็โทรกลับมาบอกเราพอที่ป้อมว่า

ให้ผมเอาพ่อเขาเอาไปไหนก็ได้
โอ้โหดูสิเอากลับไปก่อนเอากลับไปก่อน
ผมจะทำงานเอาพ่อไปไหนก็ได้

จริงช็อตนั้นได้เจอหน้ากันแล้วนะ
จะได้เจอหน้ากันอยู่แล้วทำไม
เนี่ยคุณแล้วพอมาเป็นแบบนี้นะคะ

เอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมาตามหาลูกชายแบบนี้หรอกเพราะคุณ ลุงแกเองแกก็มีอาชีพมีอาชีพขับแท็กซี่อยู่ที่ย่านปากน้ำสมุทรปราการสี่ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการโอนชื่อเนี่ยเข้าไปทะเบียนบ้านของนางสาวลัดดาวันคล้ายกล่ำ ค่ะ
เห็นถูกระบุว่าเป็นภรรยาคนปัจจุบันที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ

แต่อย่างที่บอกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา

เพราะมีอาการล้มป่วยจากการเป็นอำมพลึก
สุดท้ายค่ะก็มีอาการเรื่องของเส้นเลือดตีบ

ทางด้านของคุณระดาวันเองก็บอกว่า
เธอเนี่ยก็ต้องพยายามดูแลกันมาตลอด
แต่เอาจริงเธอเองก็ไม่มีรายได้อะไรมากมาย
จนกระทั่งมีการรับตัวคุณลุง
คือก็พาตัวรักษาอยู่ที่พิศนุโลกตามสิทธิ์รักษา
แต่ครอบครัวเองก็ไม่สามารถจะสะดวกดูแลได้ตลอดด้วยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจลุงก็เลยบอกเองบอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวพาไปหาพาไปหาลูกชายคนเล็กหน่อยก็แล้วกัน

ลุงบอกด้วยนะคะว่ามีลูกชายสองคน

เปิดอัลบั้มรูปขึ้นมาให้ผู้สื่อข่าวดูแบบนี้

เพราะลูกเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะคะ
แล้วก็ให้ดูว่าพกรูปลูกเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเวลา
ลูกพอยามเจ็บป่วยไข้แบบนี้ก็อยากจะอาศัยพึ่งพาลูกสักหน่อยลูกคนโตก็ติดต่อไม่ได้คนเล็กก็ไม่รับพ่อไว้ดูแลแบบนี้นี่คุณลุงจะทำยังไงดี
ทีนี้คุณผู้ชมคะความคืบหน้าในวันนี้

ไปยังลูกชายทั้งสองคนของคุณลุงธนพัฒน์ค่ะ
ปรากฏว่าลูกชายคนโตก็ไม่รับสายโทรศัพท์อีก
ส่วนคนเล็กเนี่ยตัดสายโทรศัพท์ทิ้งเลยค่ะ
ไม่รู้จะสอบถามข้อมูลกันยังไงดี
ทางด้านศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของจังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณนวรัฐก็บอกแบบนี้ว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็ศูนย์เลยตัดสินใจรับตัวคุณลุงธนพัฒน์
มาดูแลที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ปากเกร็ดก่อนค่ะ
เพราะลูกชายเขาปฏิเสธที่จะดูแล
ภรรยาใหม่เองก็บอกว่าไม่มีรายได้และไม่มีความสามารถที่จะดูแลเช่นกัน

และต้องฟื้นฟูเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณลุงก่อน
เพราะตอนนี้บอกตรงๆลุงสภาพจิตใจเนี่ยแย่กว่าร่างกายซะด้วยซ้ำ
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปดูก่อนว่า

แล้วมีใครจะสามารถรับคุณลุงไปดูแลได้

ในกรณีที่พบว่าไม่มีญาติ

หรือไม่มีใครที่พร้อมจะดูแล
โอเคแหละเดี๋ยวศูนย์จะทำการรักษาสุขภาพให้
จนกว่าจะเข้าสู่สภาวะพร้อม
ที่คุณลุงจะกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้
ตามสิทธิพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

ระยะแรกเดี๋ยวจะดูแลไว้ สิบห้า วัน
แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นในเรื่องของสุขภาพนะ
ก็จะดูแลต่อ สามสิบ วัน สี่สิบห้า วันว่ากันไป
แต่ถ้าหลังจากครบสองเดือนนะ

จะต้องส่งไปสถานสงเคราะห์คนชราต่อไปค่ะคุณ
ครับ น่าสงสารนะครับ
พ่อหนึ่งคนเลี้ยงดูส่งเสียลูกจนเรียนจบ